คุณแม่บานเย็นรากแก่นคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยเมื่อวานนี้คุณแม่บานเย็นตักอาหารเลี้ยงชาวบ้าน
ที่เดินทางมาทานข้าวที่ร้านข้าวแกงนางงามค่ะ
แต่ละเมนูนี่ชวนหิวเหมือนกันนะ
เป็นการทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด
แล้วก็ลูกสาวสุดกระตันยูพี่แคนดี้รากแก่น
แหละคุณผู้ชมค่ะรู้ว่าคุณแม่เนี่ยชอบการเสี่ยงโชค
เพราะฉะนั้นของขวัญวันคล้ายวันเกิดจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย
ถ้าไม่ใช่ลอตเตอรี่
แต่พี่แคนดี้เนี่ยกลัวว่าซื้อเลขไม่ถูกใจไม่โดนใจคุณแม่

คุณผู้ชม ยกแผงลอตเตอรี่มาเลย

แต่แผงลอตเตอรี่มันมาขนาดนี้คุณผู้ชม
ขอเลือกเลขหน่อยละกันนะคะ

ดึงลอตเตอรี่มา แบบ เต็มคารา เบล เอออะไปชมภาพค่ะ รัวๆเลยหยิบ รัวๆเลย เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าใช่ไหม
ได้อายุแม่เลยนะ

ก็ได้เลขที่มันแบบว่าตรงกับวันเกิดคุณแม่นิดนึง
แต่แอบนิดนึงนะเลขนี้เมื่อเช้าฉันเดินหาตรงแผงลอตเตอรี่

ว้ายวันเกิดเธอด้วยไม่ใช่เหรอ

สวดมนต์ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนหยิบเลขลอตเตอรี่
ซื้อเยอะจนแม่ค้าถึงกันนั่งลงไหว้เลยค่ะ

เพื่อเป็นการขอบคุณนะคุณผู้ชมค่ะ
คุณแม่บานเย็นเลือกซื้อเลขอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ

ดแปด แปดเจ็ด แปดหก หกแปด เก้าเก้า เก้าหก เก้าสี่ เก้าสาม นี่ไง อุ๊ย นี่ไง กอดเลยอะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ

ยังนะคะยังไม่หมดคุณแม่บานเย็นรากแก่นนั้น
ยังให้แม่ค้าหยิบลอตเตอรี่มาเพิ่มให้อีกชุดหนึ่ง
คือเลขเก้ากับสองค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันหน่อยนะคะว่าคุณแม่บานเย็นเนี่ย
เขาจะให้โชคเราชาวบันเทิงไทยรัฐหรือเปล่าเนาะ